เลยอันตรายจากการจุดพลุดอกไม้ไฟเนี่ยนะคะ
คลิปนี้อยากให้มองไว้เป็นอุทาหรณ์

ใจสั่นขวัญภาวะกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ

คือดูสิทิศทางของพลุที่จุดเนี่ย

ไปทั่วควบคุมไม่ได้ไงฮะ นะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หนึ่งมกราคมค่ะ
ตามธรรมเนียมนิยมนาทีแรกการเข้าสู่ปีใหม่หลายบ้านจุดพลุเฉลิมฉลอง แต่บ้านเนี้ยเพิ่งจะจุดพลุกันครั้งแรก เป็นมือใหม่
คงเกิดความผิดพลาดในการวางพลุนะคะมีการวางกลับด้านหรือว่าตั้งไม่มั่นคงพอ
ฉะนั้นพอจุดไฟเสร็จต้นพลุล้มค่ะทำให้ดอกไม้ไฟแตกกระจายแบบไร้ทิศทาง
ตอนแรกเนี่ยมันพุ่งไปนอกบ้านอันนี้พอรับได้แต่ว่าหลังๆดูทิศทางของพลุที่พุ่งเข้ามานะ
เริ่มเข้ามาในพื้นที่บ้านซึ่งมีเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ คือเด็กๆเองก็รอดูการจุดพลุนะคะ
ตื่นเต้นอยากจะเห็นพลุสวยสวยสุดท้ายวิ่งหนีกันแตกกระเจิงแบบนี้ด้วยความกลัวนะคะ
เพราะว่าพลุเองก็วิ่งพุ่งเข้ามาใส่ตัวเหมือนกันอะ เอาจริงๆสุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยไม่มีใครบาดเจ็บ
แต่ถือเป็นอุทาหรณ์หากไม่ชำนาญไม่ควรจุดพลุจุดพลุเล่นกันเอง
เพราะสุดท้ายแล้วอาจจะเกิดอันตรายแบบนี้ก็ได้นะคะโชคดีจริงที่ไม่เกิดเหตุ
ไม่คาดฝันขึ้นมานะคะเด็กก็เยอะด้วยดูสิ
ไม่ใช่คนหรอกครับที่กลัวเรื่องของเสียงพลุเสียงประทัดน้องหมาเจ้าตูบทั้งหลายแหละ